มีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไปบุกจับพระพิสงฆ์พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งนะคะ
จากนั้นก็ไปถวายเจ้าอาวาสวัดดอนกลางค่ะก็แจ้งทหารให้เข้าจับ
สารภาพบอกว่าแค้นเจ้าอาวาสที่ไม่ยอมให้อนุญาตให้จำพรรษาค่ะ
คือแก้วนี้คือแก้วชา ชาเย็น ที่ซื้อมาเพื่อถวายหลวงพ่อเจ้าวาดวัดดอนกลางนะครับ

ยาบ้าใส่ลงไปในแก้วนี้นะครับ
หลวงพี่ยอมรับนะว่าเป็นคนใส่

นี่แหละค่ะคำรับสารภาพของนายศิลาแก้วศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
อดีตพระลูกวัดบันไดทอง
เขาใส่ยาบ้าลงไปในแก้วชาเย็นค่ะ
และถวายให้พระทรงพลชิมพาลี
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนกลางอำเภอเมืองสุพรรณบุรีฉันนะคะ
จากนั้นโทรศัพท์ไปแจ้งทหารมณฑนทหารบกที่ สิบเจ็ด สุพรรณบุรี

ว่าพระทรงพลมีพฤติกรรมขายยาบ้าแล้วก็เสพยาภายในวัด

จากนั้นผู้บังคับหมวดรักษาความสงบเรียบร้อย
ณฑนฐานบกที่สิบเจ็ดพร้อมกำลังทหาร

ก็เลยต้องขอตรวจสารเสพติดจากพระทรงพล

ผลออกมาพบว่ามีสารเสพติดจริง

เกี่ยวกับพระภิกษุที่ทำผิดศีลเนี่ยนะคะ

กับทางเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดเช่นกันค่ะ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ

จากนั้นช่วงกลางดึกก็รู้สึกนอนไม่หลับแล้วครับ
ท่านก็บอกว่าเหมือนขยันผิดปกติ
ก็ได้ยาบ้าเข้าไปผสมน้ำ
ก็เลยเก็บแก้วชานี้เอาไว้
และช่วงสายก็มีทหารเข้าไปตรวจสอบ
และคิดว่าน่าจะถูกกันแกล้งอย่างแน่นอน

ใช่จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างอย่างละเอียด
จนพบผู้ต้องสงสัยลักษณะตรงตามที่ทางเจ้าอาวาสระบุนะคะ
ก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจค้น

ว่าเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งทหารเอง
เพราะว่าโกรธแค้นที่ก่อนหน้านี้
ติดต่อเข้าไปที่วัดดอนกลางเพื่อขอจำพรรษากับพวกอีกสามคน

ก็เลยวางแผนทำทีว่าเดินสายทำบุญเก้าวัดให้กับญาติที่ป่วย

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้ง สาม ข้อหาค่ะ
คือแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงาน
ปลอมปนอาหารและมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองค่ะ
หลายคนคงถามว่าแล้วพระรูปนี้เป็นอดีตพระไปแล้ว

นั่นสิฮะต้องไปซื้อมาหรือว่าเสพเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ